เมื่อกี้บอกว่าเป็นประเพณีต้อนรับปีใหม่
อันนี้เป็นประเพณีไล่ความสวยเขาบอกอย่างนี้
ไล่สิ่งอัปมงคล แต่เอาลูกซองยิงอะ
โหดจริงค่ะไปดูคลิปนี้ก่อนเลยค่ะ
นี่แหละค่ะหญิงสาวแล้วก็ชายอีกสองรายในคลิปนี้นะคะ
ใช้ปืนลูกซองยิงขึ้นฟ้ารัวหลายนัด
ขณะกำลังเลี้ยงฉลองในคืนปีใหม่
โดยหญิงสาวก็นำคลิปมาโพสต์
อ้างว่าเสียงดังของปืนจะช่วยไล่ความซวยไปได้

ส่งท้ายปีเก่าเขาดาวไล่ความซวยของปีเก่าด้วยเสียงดังๆ
ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ
ขอบคุณมากค่ะสำหรับความสุขนี้

หญิงสาวก็ลบคลิปออกไปนะคะ
แล้วก็โพสต์ขอโทษสังคมและขอความเห็นใจว่า
ขอโทษค่ะ ขอความกรุณาจากคนที่แชร์โพสต์
ไม่ได้ตั้งใจว่าจะเป็นแบบนี้
แค่เขาดาวน์เจ้าของปืนเขาจะเสียหาย

เลยอยากยิงไล่ความสวยไปก็เท่านั้น
ขอโทษจริงค่ะถ้าทำให้คนอื่นรู้สึกไม่ดี
แล้วก็โพสต์ต่อด้วยนะคะบอกว่าช่วงนี้ชีวิตเราก็หนัก

อย่าซ้ำเติมเราอีกเลยขอเถอะนะคะ
รู้สึกเสียใจจริงจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว

พื้นที่ส่วนตัวบนโลกโซเชียลไม่มีจริงนะคะ
เพียงแค่คุณแชร์อะไรไปเสี้ยววินาทีลบแล้ว
เขาเรียกแบบนี้ยังอยู่ไปยาวนะคะ

กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างต่อเนื่องค่ะ
ก็ก่อนอันนี้คลิปที่นำเสนอไปเมื่อสักครู่นี้
ก็เป็นประเด็นนึงแล้วตำรวจจับกลุ่มเรียบร้อย
ส่วนคลิปนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งเหมือนกัน
ย้ำอีกครั้งนะคะการยิงปืน

ในเมืองหมู่บ้านหรือว่าชุมชนเนี่ย
มีโทษจำคุกไม่เกินสิบวันหรือปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท

และถ้าตรวจสอบอีกเป็นปืนไม่มีทะเบียน
มีความผิดตามพระราชบัญญัติอาวุธปืน
มีโทษจำคุก หนึ่งถึงสิบ ปี แล้วก็ปรับตั้งแต่ สองพัน ถึง สองหมื่น บาทอีกด้วยนะคะ

ว่าลูกกระสุนที่มันยิงออกไปมันต้องมีที่ลง

แล้วเราก็ไม่สามารถรู้ได้เลยว่ามันจะไปลงที่ไหน

ใช่ บางคนเนี่ยชอบชื่นชอบกีฬายิงปืนก็มีนะ
ก็ไปยิงในสนาม ใช่ไปยิงที่มันมีเป้าให้ยิงเต็มที่ ไปให้ถูกที่
รู้สึกว่าบางคนชอบแบบโอ้มันเป็นการปลดปล่อยดี
ก็เป็นศิลปะที่ต้องไปเรียนไปทำในที่ที่โอเคถูกต้อง
แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องรู้คือคนปกติทั่วไปไม่ใช่ใครจะพกปืนก็ได้นะ
ไม่ใช่ว่าใครจะมีปืนก็ได้และไม่ใช่ใครจะยิงปืนเมื่อไหร่ก็ได้
คือถ้าอยากจะยิงปืนล้างสวยแบบนี้ที่บอกเนี่ยนะคะอยากจะให้เสียงดัง
เขาใช้คำว่าเสียงดังทั้งสองคลิปเลยนะว่าอยากให้มีเสียงดัง
อัดลมเยอะแยะเลยค่ะเทคโนโลยีดีเยอะแยะเลยค่ะ
บีบีกันก็ได้ค่ะไปยิงปืนอะไรก็ได้ที่มันไม่อันตรายต่อคนอื่น
และต้องไปยิงให้ถูกที่ด้วย นะคะ อืม